คุณผู้ชมครับเราไปตามเรื่องนี้ให้แล้วนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปที่ถึงขั้น
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแฮชแท็กเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าโรงเรียนออกมาแถลงแล้วนะครับ

หลายมุมหลายจุดของโรงเรียนนักเรียนชายเนี่ยอย่างเนี้ย

ใส่เสื้อสีดำเนี่ยนะฮะ

ทุกคลิปเนี่ยที่มีภาพเขาเนี่ย
เขาต้องใส่เสื้อสีดำแล้วก็ถือไม้เนี่ย

การไปตรงไปเตะหลายคนรุมกันนะฮะ

หมดแล้วว่าแต่ละคนชื่ออะไรยังไงบ้าง
แล้วจะต้องถือไม้นะครับคลิปที่สนามฟุตบอลก็มีนะครับ
ในสนามฟุตบอลนี้เจอไปยี่สิบต่อหนึ่งนะ

โรงเรียนดาราสมุทรนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังจากเมื่อวานนี้ก็ติดแฮชแท็กเอาไว้ ค่ะ
เกี่ยวกับโรงเรียนเรือที่พื้นที่ศรีราชานะฮะ
นี่ฮะ แล้วโลกโซเชียลนี่บอกขอให้โรงเรียนเนี่ยเอาจริงเอาจังกับนักเรียนกลุ่มนี้หน่อย
เพราะเป็นเด็กนักเรียนกลุ่มนักเรง
เป็นกลุ่มนักเลงในโรงเรียนนี่ฮะเห็นไหมใส่เสื้อดำต้องมีไม้อีกแล้วในคนนี้
ต้นเนี่ยนะต้องมีไม้แล้วใส่เสื้อดำคลุมเสื้อนักเรียน
แล้วจะคอยแบบไปไล่ตีเขาแล้วคนอื่นก็จะเข้ามาอีกทีนึง
ในสนามกีฬาสนามฟุตบอลในห้องเรียนก็แล้วแต่นะครับ
คือคนที่เขาโพสต์คลิปหรือให้ข้อมูลของนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ย
บอกเป็นกลุ่มนักเลงนะฮะชอบก่อเหตุทำร้ายน้องปอนเนี่ยมาหลายครั้งนะครับ
ไม่รู้เด็กคนอื่นจะโดนด้วยหรือเปล่านะครับ
สนามฟุตบอลนี่ยี่สิบต่อหนึ่งนะฮะซึ่งเราตรวจสอบแล้ว
เหตุการณ์ทั้งหมดในคลิปเนี่ย จะเป็นคลิปวันเดียวกับในห้องเรียนนะฮะ
คลิปล่าสุดคือ สิบห้า มีนาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
และล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราได้คลิปสำคัญคลิปหนึ่ง
อาจจะเป็นคำตอบว่าเอ๊ะทำไมเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมันถึงกล้าเหลือเกิน
รังแก่เข้าไปทั่ว รุ่นพี่ของน้องปอนเนี่ย
ตามไปหาเจอเด็กกลุ่มนี้นะฮะบอกต้องออกมาขอโทษ
ทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยรุ่นพี่คนนี้รุ่นพี่ของปอนเนี่ยเขาบันดาลโทษะ นะ
ก็เลยเตะเด็กในกลุ่มที่ไปทำร้ายปอนเนี่ยไปคนหนึ่ง
อืมไปเอาปืนมาขู่ฮะ จนรุ่นพี่ก็ต้องถอยกลับอะ
นี่เห็นไหมนี่เอาปืนมาขู่เลยฮะ
คือสุดท้ายเนี่ยผู้ปกครองของเด็ก กลุ่มที่ทำร้ายน้องปอนเนี่ย
ไปตามหาตัวรุ่นพี่คนนี้นะฮะ แล้วรุ่นพี่ต้องยอมขอโทษนะฮะ
จังหวะนั้นอาจจะไปบอกให้พวกนี้ต้องไปขอโทษปอนะ
บันดาลโทษะเตะไปทีนึงมันเอาปืนมาขู่เลย

แล้วไปบอกพ่อแม่พ่อแม่มาไล่หารุ่นพี่คนนี้บอกต้องขอโทษลูกเขาอีก
ทุกคนในคลิปเนี่ยที่เขาโซเชียลก็ช่วยตามหากันเนี่ย
ยกเว้นคนเดียวนะครับคนเดียวที่เปิดอยู่นะฮะ คนนี้เขาเป็นตัวเปิดด้วยนะคนที่กระโดดถีบข้างหลังปอนในห้องเรียนอะ เขาโพสต์บอกผมขอโทษด้วยนะครับจะ
ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วครับผมขอโทษจริงวอนสังคมโปรดเข้าใจ
ค่ะ เดิมข้างล่างเนี่ยเขาโพสต์เรื่องราวที่เพื่อนเขาในกลุ่มเล่าเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เพจสมาคมสิทธิ์เก่าของโรงเรียนนะครับโรงเรียนดาราสมุทร
บอกว่าได้รับข้อความจากผู้ปกครองเป็นจำนวนมาก
และมีการสอบถามครูกับนักเรียนหลายคนจนรู้ว่าเด็กกลุ่มนี้มีพฤติกรรมก่อเหตุ
หลายครั้งแบบไม่เกรงกลัว จึงขอเรียกร้องให้ทางโรงเรียนออกมา
ดำเนินการขั้นเด็ดขาดเพื่อรักษาชื่อเสียงและความปลอดภัยของโรงเรียน
วันนี้โรงเรียนออกมาแถลงชี้แจงแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
ทางโรงเรียนเขาจะจัดการกับเด็กกลุ่มนี้ยังไง
แต่โลกโซเชียล บางคนเนี่ยนะเขาก็โพสต์รูปของน้องปอน
แล้วไปให้ข้อมูลประมาณว่านี่ไง คือก็ดูปกติดีนี่ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ไม่ได้มีอาการเลือดข้างในสมองด้วยเลยอยากให้ฟังความทั้งสองฝ่าย
คือบางคนเนี่ยเขาไปอ้างว่าปอนนั่นแหละเป็นต้นเหตุของเรื่อง

หาว่าปอนเนี่ยชอบไปพูดจาไปทำหน้าตายั่วโมโหคนอื่นเขาก็เลยโดน

นี่ฮะ ก็อาจจะเป็นเพื่อนของไอ้พวกนี้ก็ได้ใช่ไหม
เนี่ยมันก็เลยแต่คำถามของคนที่เห็นก็คือเฮ้ยโรงเรียนปล่อยให้เด็กพวกนี้อยู่แบบนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะแล้วมันก็หลายครั้งไงคะไม่ใช่แค่ครั้งแรกครั้งเดียว

วันนี้นะครับหลังจากเป็นข่าวดังนะครับทุกผู้ชมครับสังคมก็จับตามองอยู่
วันนี้ทางโรงเรียนดาราสมุทรนะครับเรียกประชุมบอร์ดใหญ่ของโรงเรียน
คณะกรรมการใหญ่ของโรงเรียนเลยนะครับเพื่อชี้แจงข้อที่จริงทั้งหมดให้กับผู้ปกครองฟังนะฮะ
แล้วก็เรื่องบทลงโทษกับกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุด้วย
ท่านนี้คือบาทหลวงผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรชาติชายพงศิริ
เป็นผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาต ผู้อำนวยการโรงเรียนดาราสมุทรนะฮะ
โดยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นการทะเลาะวิวาทของกลุ่มนักเรียนชั้นม สาม
ซึ่งอยู่คนละห้อง และเป็นครั้งแรก ที่เด็กมีการชกต่อยกัน
แต่คนบอกเห็นหลายคลิปเหลือเกินค่ะนะฮะ
โดยเด็กทั้งหมดที่ก่อเหตุไปลุมทำร้าย เด็กที่ชื่อปอนเนี่ย
ทางดรชาติชายบอกว่ามีอยู่แปดคนในคลิปนะฮะ
ตอนนี้สั่งลงโทษก็คือให้ไปอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ อืม
นี่นะฮะ ให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด
ห้ามไม่ให้พบใครอย่างเด็ดขาด
หลังจากนั้นก็จะให้กลับมาเรียนเหมือนเดิม
คำถามคือเอาไม่พักการเรียนเหรอไม่ไล่ออกเหรอไม่อะไรยังไงเหรอ
คือทางผู้บริหารโรงเรียนเขายืนยันว่ากลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุแปดคนนี้ไม่ใช่อันธพาล
ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับคนข้างนอกด้วยข้างในก็ไม่ใช่อันทภาณ
เพราะฉะนั้นเชื่อว่า เขา กลับตัวกลับใจต้องให้โอกาสเขาเชื่อว่าเขาจะกลับตัวกลับใจได้
ความขัดแย้งของเด็กก็ในสำนวนที่เราเขียนไว้
ก็คือเรื่องของ เอ่อการ ไม่เข้าใจกัน นะครับท้าทายกัน
แล้วก็ สื่อสารกันไม่เข้าใจเป็นไปตามอารมณ์และสิ่งเร้า
ไม่มีเหตุกันมาก่อนหน้านี้
ไม่มีปัจจัยก่อนหน้านี้ แล้วก็ไม่มีปัจจัยหลังจากนี้
มีเพจเข้ามาเมื่อเช้านิดนึง ว่าเขายังไปคุยที่โรงพยาบาลเลยครับ
เป็นกลุ่มเป็นแก๊งที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์อันนี้เราไม่พบนะครับ
อันนี้ข้อมูลที่เข้ามาถึงเราโดยตรงเราไม่ขอยืนยันครับ
เด็กทั้งแปดคนนี้อย่างแรก เราจะดูแลเขาด้วยความรักก่อน
สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดการดูแลความปลอดภัยของเด็กทุกคน
ไม่ใช่เฉพาะคนที่เราดูที่โรงพยาบาลแต่เด็กทุกคนในโรงเรียน
ลงโทษภาคทันก็เป็นกฎวินัยของโรงเรียน ซึ่งก็ต้องจำเป็นต้องมี
แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีมากกว่านั้นก็คือความรักและความเข้าใจ
หลายคนอาจจะมองว่าเขาเป็นเด็กกระทำความผิด แต่ของเรามอง
ผมในส่วนตัวมองว่าเขาเปลี่ยนแปลงได้ครับ อ่าก็เนี่ยฮะ
ก็มีคำถามตามมามากมายหลังการแถลงของท่านผอ.
ว่าเอาให้กลับมาเรียนเหมือนเดิมให้กลับตัวกลับใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
หรือว่าเด็กคนอื่นเนี่ยจะไว้ใจได้ไหมว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ไป
รังแก่อะไรจริงจะเข็ดหลาบจริง
สุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ก็ไปคุยกับลุงอ้วนเป็นลุงของน้องปอนที่ถูกทำร้ายนะฮะ
หลังจากทราบข่าวว่าทางโรงเรียนเขาแถลงแล้วนะ
อ้วนแกก็รู้แล้วว่าโรงเรียนแถลงว่ายังไงนะครับ
อ้วนบอกว่าหลานชายเนี่ยไม่ได้ถูกทำร้ายครั้งแรกนะ
หลายเดือนแล้วนะแต่ที่ผ่านมาหลานเนี่ยอดทนไม่บอกใคร
ถูกเพื่อนรุมแกล้งรุมทำร้ายมาหลายเดือนแล้ว
ช่วงแรกเนี่ยถูกด่าทอกลั่นแกล้งก็พอเข้าใจว่าเออเป็นเรื่องของเด็กนะฮะ
แต่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถึงขั้นถูกรุมทำร้ายเท่าที่รู้คือวันละสองครั้ง
เพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับแต่ไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือ
เนื่องจากเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่มีอิทธิพลภายในโรงเรียน
นี่ฮะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องปอนถึงขั้นถูกกระโดดถีบถูกรุมกระทืบ ถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ก็ยังอดทนไม่บอกใคร จนกระทั่งวันที่มีคลิปเผยแพร่หนักๆคือสิบห้ามีนาคม สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
วันนี้วันเดียวโดนสามครั้ง โดนสามครั้งนะฮะ ทั้งในห้องเรียนทั้งนอกห้องเรียนนะครับ
สาเหตุที่น้องปอนถูกรุมทำร้ายลุงบอกว่า เป็นเพราะว่าน้องปอนเป็นคนเงียบ ไม่ค่อยพูดไม่สูงสิงกับใครชอบอยู่คนเดียว
อยากจะเรียนอย่างเดียวตั้งใจเรียนไม่ขอเข้าแก๊งกับใคร เด็กกลุ่มนี้เลยไม่พอใจก็เลยยิ่งถูกแกล้ง
หลังจากเห็นคลิปหลานชายแล้วบอกรับไม่ได้ฮะหลานถูกทำร้ายเหมือนกับกระสอบทรายเคลื่อนที่ต้องเข้าไอซียู
ลุงของน้องปอนบอกกับเราว่าเข้าใจว่าเด็กผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องมีบ้าง มีเรื่องกันบ้างเป็นธรรมดา จะชกต่อยกันบ้างก็ก็ไม่เป็นไร
แต่ไม่ใช่รุมกันขนาดนี้เพราะฉะนั้นข้อมูลที่โรงเรียนดาราสมุทรที่ผอแถลงเนี่ย ลุงของน้องปอนบอกว่า บิดเบือน
เนื่องจากหลานชายถูกทำร้ายหลายครั้งหลายหน แล้วเหตุการณ์วันที่หนักที่สุดที่เกิดขึ้นเนี่ยสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ปู่ต้องมาพาหลานไปส่งโรงพยาบาลเข้า ไอ ซี ยู เองนะฮะ ทางโรงเรียนไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วเด็กกลุ่มนี้มีพฤติกรรมแบบนี้มาหลายครั้งไม่ใช่ทำกับปอนคนเดียวด้วย
หลายคนถูกกระทำ แต่ทำไมโรงเรียนถึงมาให้ท้ายบอกว่าเด็กกลุ่มนี้ทำครั้งแรกไม่ใช่อันธพาลแล้วจะกลับตัวกลับใจได้ เพราะฉะนั้นอยากให้โรงเรียนรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่านี้ไม่ใช่มาซ้ำเติมเด็กที่ถูกกระทำ หลังจากนี้เนี่ย คงต้องให้หลานชายเนี่ยย้ายโรงเรียนแล้วล่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วถีบข้างหลังล้มลงมาแล้วก็ลุมเตะเสย
แค่เราเห็นแค่ภาพยังไม่ดูคนบาดเจ็บเรายังรับไม่ได้เลยใช่ไหม
ถ้าเป็นลูกคุณคุณลูกคุณเจอแบบนี้คุณรับได้ไหม
ไม่ได้ดูที่คลิปเลยครับ
ถ้าเป็นแกล้งธรรมดาแล้วยังไงเราดูที่คลิปเราดูรู้

ขอให้ทางโรงเรียนมีความรับผิดชอบ รับผิดชอบให้ เด็กสภาพจิตใจเด็กดีขึ้นอะ
น้องเขาทำตัวเฉยน้องเขาทำตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น

บางทีเขายังเด็กเกินไปหรือเปล่าที่ยังไม่มีความคิด
แต่การ การลุมการกระทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกหลักอยู่แล้ว
ภาษาชาวบ้านก็เรียกหมาหมู่ประเภทนั้น
คือทางโรงเรียนจะลงโทษจะหนักจะเบายังไงก็ว่ากันไปว่า

ใช่ค่ะเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะเอาผิดได้แน่นอน
แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากจริงนะคะ
เผื่อทางโรงเรียนจะนำไปพิจารณาดูนะคะตามข้อความที่คุณผู้ชมส่งมา
คุณผู้ชมถามถึงมาตรการของทางโรงเรียน
ทั้งเรื่องของการลงโทษและเรื่องของการดูแลเด็กนักเรียนนะคะ
ว่าทางโรงเรียนจะกลับไปพิจารณาดูอีกสักรอบไหม
แล้วออกมาให้สัมภาษณ์สื่อใหม่อีกรอบก็ได้นะ

หรือท่านผอจะมีอะไรเพิ่มเติมชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกกับเราได้นะฮะ
เพราะว่าสังคมฟังแล้วไม่ค่อยสบายใจเอาพูดตรง
แต่ทางกฎหมายทางคดีอาญาเนี่ยเขาถือว่าอันนี้คนละส่วนกับที่โรงเรียนลงโทษนะ
เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายเด็กคนเจ็บเขาเอาผิดได้เลยนะ
เอาลองฟังอีกมุมหนึ่งบ้างนะฮะอีกมุมนึงเนี่ยคุณสุชาดาไปคุยกับ
ผู้ปกครองของน้องเต้นะน้องเต้เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีกรมท่าคนเปิดนะฮะ
ที่ถีบให้น้องล้มอะนะในคลิปที่ถีบให้เขาล้มแล้วก็เพื่อนมารุมกระทืบน้องปอนอะนะฮะ
บ้านเขาเป็นค่ายมวยนะค่ะค่ายมวยแห่งหนึ่งที่ศรีราชาชนบุรีนะฮะ
หนึ่งในแปดที่ทำร้ายเขานะครับวันนี้ปิดเงียบไม่เจอใครนะฮะ
ก็พยายามติดต่อจนเจอพ่อของเต้ พ่อของเต้เนี่ยบอกกับคุณสุชาดาบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นนักมวยนะ
รับว่าลูกชายคือหนึ่งในกลุ่มที่ทำร้ายน้องปอนจริงแต่สาเหตุเนี่ยอันนี้มุมของพ่อของในเต้นะ
หนึ่งในกลุ่มของเด็กแปดคนเนี่ยนะ เขาอ้างว่า ไม่ใช่ว่าพ่อปอนเรียบร้อยไม่เข้ากลุ่มแล้วถูกหมั่นไส้ถูกแกล้ง
แต่ปอนไปเอาโทรศัพท์มือถือแอบถ่ายใต้กระโปรงแฟนสาวของเพื่อนในกลุ่มของเต้
ก็เลยทำให้กลุ่มเพื่อนเนี่ยโกรธนะก็ไปท้าชกตัวต่อตัวกับปอน แต่ปอนไม่ยอมนะ
มันก็เลยเกิดการไปลุมกันตามที่เกิดขึ้นในคลิป ท้าชกตัวต่อตัวแล้วไม่ยอมนะครับ
ทีนี้เห็นคลิปแล้วนะคือลูกชายเนี่ยบอกว่าถามลูกแล้ว
ลูกเนี่ยบอกว่าวันนั้นทนไม่ไหวตอนจะท้าชกกับปอนและปอนไม่ยอมตัวต่อตัวเนี่ย
ก็เลยกระโดดถีบไปครั้งหนึ่งพอปอนล้มลงเพื่อนก็เลยรุม
รับว่าลูกชายเองก็ผิดตรงนี้ที่ไปถีบเขาโดยเขาไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ถูกรุมนะฮะ
ส่วนเหตุการณ์ในสนามบอล ที่ปอนถูกลุมยี่สิบต่อหนึ่ง
พ่อของเต้ยืนยันว่าไม่มีลูกชายของตัวเองนะหลังจากเกิดคลิปเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ก็โมโห ตบลูกไปทีนึงเหมือนกันนะครับแล้วไปเยี่ยมน้องปอนที่โรงพยาบาลแล้ว

เขาเขาไม่ได้ไปไปเตะซ้ำอะไรตรงนั้นไง
ผมก็เลยมองว่าอ๋อนี่คือการมันเหมือนกับเด็กวัยรุ่นที่มันเออมึงตกลงกันไม่รู้เรื่อง
ทีทีว่าหมั่นไส้ว่ะผมก็ไม่พอใจผมก็ไม่สบายผมตบลูกชายผมไปเลยผมตบ
ต่อหน้าเลย ต่อหน้าเพื่อนที่มามามาคุยไปเยี่ยมเขามาแล้ว
ซียูแล้วก็ไม่ได้หัวบวมไม่เป็นอะไรเลยเขาก็นอนรักษาอยู่
เฉย ผมเข้าไปเยี่ยมเขามาตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าโรงพยาบาล
นะฮะคนที่โดนทำร้ายเนี่ยร่างกายแค่ฟกช้ำดำเขียวแค่นั้นนิดหน่อยไม่ถึงกับสมองบวมไปขอโทษมาเรียบร้อยอยู่แล้วผมเข้าไปหาแม่เขาเลย อ่า
คงจะรับรู้อะไรได้บางสิ่งบางอย่างนะเรื่องการดูแลลูกเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะฮะ
สพศรีรชาบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
เพื่อแจ้งข้อหากับกลุ่มที่ไปทำร้ายเขา
เบื้องต้นมีเด็กนักเรียนที่เข้าข่ายจะถูกดำเนินคดีแน่เนี่ยสี่คน
ก็คือคนที่ไปทำร้ายเขาอย่างชัดเจนในคลิป
แล้วถ้าสอบสวนขยายผลพบเพิ่มเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่ม
ที่เหลือก็คือเรื่องการดูแลเยียวยาสภาพจิตใจของเด็ก
โดยเฉพาะเด็กในฝั่งที่ถูกทำร้ายอันนี้คดีอาญานะฮะ
แต่โรงเรียนจะลงโทษแบบไหนพักการเรียนแบบไหนดูแลแบบไหน
ก็ให้คำตอบกับสังคมพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กคนอื่นในโรงเรียนเอาก็แล้วกัน
แล้วเด็กพอโดนคดีอาญาเนี่ยมันเป็นประวัติมันเสียอนาคตนะ
มันไม่คุ้มกันเลยนะคะที่จะหาทางออกหาคำตอบ
ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรด้วยการทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นะคะ